ฉุดไปไหนฉุดผู้หญิงคนนี้ค่ะ ผู้ชายคลั่งรักเนี่ยนะไปเอาปืนจากชาวบ้าน ครับ
แล้วมาฉุดผู้หญิงลูกสองแหม่ยิงปืนใส่คนในบ้าน
เพื่อนบ้านนะพยายามเลยที่จะห้ามที่จะขัดขวาง
ปรากฏว่าก็โดนไปพลเมืองดีนี่แหละค่ะได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ล่าสุดนี่โอ้โหผู้หญิงที่โดนฉุดไปนี่เขาหนีมาได้
แต่ในหมูน่ะในหมูเนี่ยอยู่ที่ไหนหมูเขาขวางฉายาของเขาค่ะคุณผู้ชม
อายุ สี่สิบสี่ ปี ชื่อจริงคือนายสุเทพเมืองมิ่ง
เขามาติดพันธุ์นางสาวนรัฐพรหรือว่าเฟิร์น
อายุยี่สิบห้าปีซึ่งคุณเฟิร์นเนี่ยมีลูกมีลูกติดอยู่สองคน
แล้วหมูเนี่ยมาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นข่าวเป็นคราวในหมูเนี่ยนะเข้ามาในบ้าน
แล้วมาทะเลาะกับเฟิร์นมีเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นหมูน่ะก็ฉุดเฟิร์นออกมาที่ลานปูน
จังหวะนั้นน่ะยายของเฟิร์นคุณยายทองเย้ยอะค่ะอายุหกสิบกว่าแล้วก็มาห้าม

จู่ในหมูผลักยายล้มแล้วก็มีการยื้อแย่งปืนกัน
ยายโดนยิงถากเข้าที่หลังได้รับบาดเจ็บ

แล้วระหว่างที่ในหมูเนี่ยฉุดกระชากเฟิร์นไปเนี่ยก็
กับในพรวนในพรวนอายุหกสิบเจ็ดปีเพื่อนบ้านที่เขาได้ยินเสียงปืนไง
แล้วเขาก็สงสัยสิว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุอะไรจะเข้ามาห้าม
โดนในหมูยิงใส่กระสุนก็ถากขาขวาหมูเนี่ยก็เลยฉุดกระชากเฟิร์นไปที่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขู่บังคับว่าให้เฟิร์นเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยพาเฟิร์นหนีไปนี่ค่ะ
นี่คือในพวนนะคะคนเจ็บทีนี้รู้ว่าทั้งปืนและมอเตอร์ไซค์ที่หมูขโมยมาเนี่ยนะ
แหม มาก่อเหตุขโมยของคนอื่นเขาแล้วกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านอะ
เอามามอบให้ตำรวจเลยว่านี่คือหลักฐานตอนที่หมูเข้าไปขโมยปืนในลิ้นชัก
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงก็ไปก่อเหตุฉุดเฟิร์นนะคะ
ญาติของเฟิร์นก็เล่าให้ฟังว่าหมูมาติดพันเฟิร์นได้ไม่นาน
ก็ต้องเลิกรากันเพราะว่าหมูชอบใช้กำลังบางทีก็บีบคอบังคับจะขอตังค์ไปซื้อยามาเสพ
ในหมูเนี่ยมาบ่อยมาด้อมมองญาติเขาบอกว่าไม่ไหวหรอก
ถ้าเฟิร์นเธอเจอแบบนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าไหม น่ากลัว
ใช่กำลังจะพาไปต่างจังหวัดมาเกิดเรื่องราวแบบนี้ซะก่อนนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ชุดสืบเนี่ยเขาก็ค้นหาตัวในหมูสิเพราะว่าหมูน่ะหลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีหายไป

ใช่หากันทั้งคืนแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักก็ต้องยุติการค้นหาตัวของผู้ก่อเหตุ
แล้วล่าสุดเนี่ยนะเฟิร์นที่ถูกฉุดไปด้วยเนี่ยเขาอาศัยจังหวะที่หมูเผลอแล้วเฟิร์นก็วิ่งหนีออกมาไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วบอกตำรวจให้คุณตำรวจไปจับกลุ่มในหมูเลย
ฟังค่ะคนนี้แหละคือเฟิร์น คิดนี่ค่ะ เมื่อคืนเรานอนยังไงเมื่อคืน นอนในดงอ้อย
คิดนี่ค่ะนึกว่าเช้าน้องหนีหนูก็เลยออกมา
แล้วมาเจอใครบ้าง หนูวิ่งไปบ้านป้าค่ะ ค่ะ
เขาคุยอะไรกับเรา ไม่ได้คุยค่ะ เขาได้คุยอะไร
ไม่ได้ขู่เลย มีพูดอะไรกัน
ไม่ได้พูดอะไรค่ะ ชวนมาอยู่ด้วยเฉยๆค่ะเขาบอกว่ามอบตัวเถอะ ให้ชวนไปอยู่ด้วยหรือว่ายังไง อ๋อชวนใครเขามามอบมอบมอบตัวใช่ไหม วันนี้รู้สึกยังไงเราโล่งมาแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ ลงค่ะ เป็นห่วง แม่อย่างเดียว นึกถึง แม่ เฟิร์นบอกหมูมอบตัวเถอะแล้วเฟิร์นถูกฉุดไปอยู่ในป่าอ้อยห่างจากบ้านสักห้าร้อยเมตรได้นะคะตอนนี้ตัวคุณเฟิร์นปลอดภัย
แล้วที่บอกว่าหมูเขาขวางหมูเขาขวางเนี่ยคุณผู้ชมฉายาของเขา
เพราะอะไรเขาขวางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ตรงนี้
โครงการส่งน้ำเขาขวางค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดล้อมไร่อ้อย
ตรงโครงการส่งน้ำเขาขวางนี่แหละจับได้แล้วนะ
จับตัวในหมูเขาขวางได้แล้วค่ะพร้อมกับอาวุธปืนแหม
ไปซ่อนอยู่ในกระท่อมกลางไร่อ้อยทั้งคืนเลย
ทีนี้คุมตัวในหมูมาก็ต้องมาทำแผนนี่ค่ะคนนี้เลย
เสื้อน้ำเงินเนี่ยนะญาติพี่น้องเอ่ยชาวบ้าน
ไหนขอดูหน้าหน่อยซิหมูเขาขวางน่ะ
ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
เราอยากพาเขาไปอยู่ เออ ลงนมนะครับ นะครับพูดกับผมได้นะพี่
ตั้งใจยิงเขาไหมเอางี้ดีกว่าตั้งใจยิงเขาไหม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
นี่แหละเจ้าหน้าที่นะก็คุมตัวในหมูมา
สื่อเองก็พยายามสอบถามนักข่าวก็ถามแต่หมูไม่พูดอะไรค่ะ
ทีนี้ทำแผนอยู่แป๊บเดียวสักสิบนาทีได้แต่ว่าชาวบ้านก็มามุงดูเหตุการณ์นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวในหมูไปสอบต่อที่สพเมืองกาญจนบุรีต่อไป
สรุปคือที่ไปฉุดเขามานี่จับกุมตัวได้แล้วคนที่ถูกฉุดก็ปลอดภัยนะคะ ค่ะ